ประเด็นการเมืองที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวันนี้นะครับ
คือการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ ค่ะ
คุณพิธาเนี่ยให้เหตุผลว่าการลาออกในครั้งนี้
เพื่อเป็นการหลีกทางนะครับให้สมาชิกพรรคคนอื่น
ซึ่งเป็นสสด้วยเนี่ยนะครับได้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
เนื่องจากว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
มีการระบุเงื่อนไขบางอย่างไว้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
โดยเรื่องนี้นี่นะครับตอนแรกสุดเนี่ยเป็นโพสต์ของคุณพิธามาก่อนนะฮะ
ระบุไว้ว่าเรียนสมาชิกก้าวไกลทุกท่านนะครับ

แม้วันนี้ครับเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานในฐานะฝ่ายค้าน
ซึ่งเป็นฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้น

แต่ปัจจุบันนั้นคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ตอนนี้ศาลนั้นสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปการชั่วคราว
ก็เลยยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาได้
แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านตอนนี้ยังไม่ได้
และในระยะอันใกล้ที่คุณพิธาบอกก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เช่นเดียวกัน
ก็เลยมีการหารือครับกับคณะกรรมการบริหารพักเก้าไกลสส.
ก็เห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา
และสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านหลักในสภา
ซึ่งตอนนี้ก้าวไกลนั้นก็ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลอย่างหนัก
จึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมา
จำได้ใช่ไหมฮะตอนสมัยเมื่อครั้งที่แล้ว

ก็มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยเพื่อไทยตอนนั้น
ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรด้วย
คุณพิทาย้ำนะครับบอกว่าไม่ว่าสถานะจะเป็นอย่างไร

แต่จะยังคงทำงานร่วมกับก้าวไกลและพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังนะครับ
ในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เรานั้นปรารถนาร่วมกัน
ไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้าน
คืออย่างนี้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นระบุไว้ด้วยนะครับ
ว่าคนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนั้น
เพื่อนร่วมพรรคจะต้องไม่เป็นประธานหรือรองประธานสภาผู้
แทนรัศดรซึ่งตอนนี้คุณหมออ๋องนะฮะนายสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์
สันติพาดานั้นเป็นรองประธานอยู่ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นไป
ได้ว่าทางหมออ๋องเนี่ย ต้องลาออกนะ สละตำแหน่งรองประธานค่ะ อืม
สภาคนที่หนึ่งไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอย่างไรนอก
จากนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณพิธาให้สัมภาษณ์ครับเนี่ย
มีการไปขึ้นเวทีเสวนาด้วยนะครับในฐานะหัวหน้าพัก
ก้าวไกลซึ่งตอนนี้ก็เป็นอดีตแต่ตอนนี้เนี่ยตามกฎหมายคือ
ต้องรักษาการอยู่แต่ว่าตามกฎหมายพักการเมืองนั้นคือ
หัวหน้าพักลาออกปุ๊บกรรมการบริหารพรรคนั้นหลุดทั้งหมด แล้วก็เลือกกันใหม่หมดเลยทั้งชุดนะครับ ใช่
แต่สาเหตุคือเพื่อจะรักษาตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งเอาไว้เรื่องนี้คุณพิธาว่าอย่างไร
คือเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้มีการพูดกันถึงก่อนหน้านี้
ใช่ไหมที่บอกว่าถ้าขับไปแล้วเดี๋ยวไปอยู่เป็นธรรมเป็นธรรมรับไว้เอง
ใช่ตอนนี้คือเขาระบุมาแล้วนะ
แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีการลาออก
ใช่นะครับซึ่งคุณพิธาบอกว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ที่จะหารือร่วมกับทางคุณหมออ๋องนะฮะก็ไม่ได้บอกอะไรมาก
แต่ว่าส่วนพรรคก้าวไกลอยากได้ทั้งตำแหน่งรองประธานและผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหม
คุณพิทาบอกว่าต้องขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารชุดใหม่
ตอนนี้ทุกคนยังเป็นรักษาการและต้องฟังความเห็นจากทางหมออ๋องด้วยนะครับ
ย้ำว่าตามรัฐธรรมนูลนั้นกำหนดไว้ว่าหากหมออ๋องไปอยู่พรรคอื่น
ก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนรัศดรได้
คุณผู้ชมครับเรามีเสียงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ฟังครับ
ประมาณอภิปรายแนะนำรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งเรื่องจุลภาคอย่างเช่นการแต่งตั้งวิปประธานวิปฝ่ายค้านนะครับตามข้อบังคับก็จะต้องมีประธานมีผู้นำฝ่ายค้านนะครับอันนี้คือในเรื่องของส่วนรวมที่ไม่ต้องห่วงผมนะครับ
ห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่า
พอมาเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังยืนยันยืนยันคำเดิม
เหมือนอย่างที่เคยพูดที่ระยองไว้ว่าผมไม่ได้ยึดติดกับหัวโขน
ไม่ได้ยึดติดอยู่กับตำแหน่งแล้วก็เชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ย
ผมสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลย
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องเรียนพี่น้องให้ชัดๆนะครับว่า
ยังเป็นสส ที่เข้าสภาไม่ได้นะครับเป็นสสที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกล
แล้วก็สสที่เข้าสภาไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้
เพราะฉะนั้น ยังจิตใจเกินร้อยนะครับ
เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทย
แล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อน
แล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกล
แล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่นะครับ
ก็มีกำหนดการในการเดินทางไปทั่วประเทศนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ นะครับจะมีขึ้นไปถึงอมก๋อย
แล้วก็ลงใต้แล้วก็ไปหลายๆพื้นที่ที่มีสสก้าวไกล
แล้วก็พื้นที่ที่อาจจะชนะบัญชีรายชื่อแต่ไม่มีสสเขตก็ยังจะไปเยอะอยู่
รวมถึงเตรียมเดินทางไปต่างประเทศอย่าง นิวยอร์ก
แล้วก็รวมถึงประเทศอย่างญี่ปุ่นนิวซีแลนด์
ก็จะใช้เวลาตอนนี้ในการทำงานเขย่าการเมืองไทย
ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วย
นะครับ บทบาทหน้าที่หลังจากนี้ในในของพรรคก้าวไกลอะค่ะบทบาทของคุณพิธา
นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าถามว่าตอนนี้ สถานะ คุณพิ ธามีอะไรบ้าง ตามกฎหมาย ตอนนี้ก็ยังเป็น
นะครับแน่นอนนะลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้ว แต่การเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนั้นยังคงอยู่
โดยมีเพื่อนสมาชิกในสภานั้นมองว่ามันเป็นการยื่นยติ
แต่ว่าสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็ยังคงอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ตำแหน่งสสนั้นศาลถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
เป็นการชั่วคราวก็ต้องรอคำสั่งสารว่าจะวินิจฉัยว่าอย่างไร
ทีนี้พอคุณพิธาลาออกเนี่ยนะ คะคือกรรมการบริหารของก้าวไกลเนี่ย อืม
ก็คงจะหมดวาระไปด้วย วันนี้คนหนึ่งที่ก็ตอบคำถาม ครับ
ไม่แพ้คุณพิธาเลยนะคะก็คือเลขาพักก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนี่แหละนะคะ
ก็คุณพิธาเนี่ยพอประกาศลาออกคุณชัยธวัฒน์ก็เป็นรักษาการ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะก็พูดถึงกระบวนการเลือก
จะเป็นแบบไหนคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวรอให้ที่ประชุมวิสามันพัก
สรุปจะดีกว่าแล้วก็ผู้สื่อข่าวถามต่อ
แล้ว คุณชัยธวัฒน์เองเนี่ยมี โอกาสไหมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่า กึ่ง หนึ่งขึ้นได้สามจุดห้า นะครับ
ถ้าที่ประชุมเห็นชอบพร้อมทำหน้าที่หัวหน้าพักหรือเปล่า
คุณชัยธวัฒน์ก็เหมือนกับไม่ได้ตอบ
ซะทีเดียวนะคะบอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมเองเนี่ยยังชอบเป็นเลขาธิการพักอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกแล้วถ้าคุณพิธา
มีโอกาสกลับมาเป็นหัวหน้าพักมีโอกาสอีกไหม
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าเป็นไปได้
ถ้าในอนาคตสารรัฐธรรมนุนตัดสิน
แล้วก็คืน สิทธิ์ การเป็น สอสอ ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะ
เพราะว่าผู้นำพักชุดใหม่พร้อมเปิดทาง
ที่ จะให้คุณ พิธากลับ มาค่ะ ที่เขา เสนอเนี่ยเสียงข้างมาก ผ่านเลย
ผมคิดว่าพักเองเนี่ยผู้นำชุดใหม่ของพัก
ก็พร้อมเมื่อคุณพิธากลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้โดยสมบูรณ์เนี่ย
ก็น่าจะพร้อมที่จะ เรียกว่า
เปิดทางให้กับคุณพิธากลับมาเป็นผู้นำพัก

มีการวางตัวไหมครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าต้อง

เดี๋ยวขึ้นอยู่กับที่ประชุมวิสามัญพรรคครับ จะลงเป็นหัวหน้าพรรคตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูที่ประชุมวิสามัญครับ นะครับ มีความคิดเห็นที่หลากหลายอยู่นะครับ ถ้าหากว่า หากว่าที่ประชุมเห็นชอบให้คุณชัยธวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคพร้อมทำหน้าที่ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผมยังชอบเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ เนี่ยให้คุณ ท่าทีให้คุณผู้ชมดู ท่าทีนะ ของคุณชัยธวัฒน์นะคะ ส่วนท่านนี้ ค่ะหมออ๋องนะคะคุณ ครับ และใน การประชุมวันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคม สองห้าหกหกที่ประชุม รับทราบ
ดิพัฒน์สันติพาดาตอนเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งจะต้องลาออกจากรองประธานสภาหรือเปล่า อันนี้ก็รอความชัดเจนจากกรรมการบริหาร
พรรคชุดใหม่ซึ่งก็คงจะต้องมีการหารือกันนะคะส่วนตัวมองว่าการทำงานในรัฐสภาจะมีประสิทธิภาพได้ต้องมีสถานะเป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์แล้วก็ควรจะมีผู้นำฝ่าย

ก็บอกว่าผู้นำฝ่ายค้านในสภา

เพราะว่าจะได้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านได้
ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งนั้น
เชื่อว่าจะมีการลาออกในอีกไม่นานนี้
เพื่อให้พักก้าวไกลมีหัวหน้าพักที่มีหลักเกณฑ์ครบถ้วน
ตามที่รัฐธรรมนูลกำหนดไว้ก็คือ
จะต้องไม่มีสมาชิกที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎร
หรือรองประธานตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกนะคะ
ครับนะฮะแต่ว่าผมว่าหลายคนก็จับตาประชาธิปัตย์เหมือนกันเนาะ
ว่าถ้าเลือกกรรมการบริหารใหม่ใครจะเป็นหัวหน้า นะครับ ค่ะ
เพราะว่าก็เลือกมาสองครั้งแล้วใช่ไหม
ก้าวไกลจะได้ก่อนหรือประชาธิปัตย์จะได้ก่อนกันแน่
เขากำหนดเป็นยี่สิบสามใช่ไหมของก้าวไกลนะ